อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ที่ประเทศไทยของเรากำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ ค่ะ

ซึ่งไฟป่าเนี่ยมันจะทำให้เกิดมล

ทางภาคเหนือตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักเลยใช่ค่ะ

คุณเป๊กเปรมนัดแล้วก็คุณนิวคุณนิวจิ๋วนี่แหละค่ะ

ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวีดีโอค่ะ
ขณะลงพื้นที่ช่วยคนในหมู่บ้านนะคะ

ถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะไฟก็จะลุกลามไปกันทั้งเขาค่ะ

ส่วนใครที่ไม่สะดวกจะมาลงแรงแบบตัวเองนะคะ

มาให้กับจิตอาสาดับไฟป่าก็ได้นะคะ
หรือจะช่วยเป็นหูเป็นตาส่องจุดที่คาดว่าจะเกิดไฟป่า

หรือว่าเป็นฝีมือมนุษย์กันแน่นะคะ
ก่อนจะทิ้งท้ายฝากเตือนจิตสำนึกของคนที่ชอบเผาป่า

ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้ทั้งเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญฝากเตือนตัวเองและคนรอบข้างด้วยว่า